ไปดูเรื่องราวที่ชาวบ้านที่จังหวัดพิจิตรนะครับ
เขามีความเชื่อกันเขาไปขอโชคขอลาบ
จากต้นตะเคียนที่มีอายุมากถึงห้าร้อยปี

เราก็เลยต้องไปดูกันนะครับที่วัดบ่อปิ้งเกลือสัทธาธรรม
หมู่สี่ตำบลทุ่งใหญ่อำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตร
พิจิตรนี่แหละครับชาวบ้านเขาเล่าให้ทีมงานของเราฟังว่า
หลังจากมีเจ้าของท่าทรายแห่งหนึ่งนะครับ
บนบานให้หายจากอาการเจ็บป่วยจากต้นตะเคียนสองต้นนี้
บนบานหายแล้วก็ทำไงหายจากอาการเจ็บป่วยไง
ก็เลยนำตะเคียนคู่สองต้นนี้มาถวายกับทางวัด
ทางคณะกรรมการวัดนะครับก็ได้เชิญคนที่ทำพิธีพร้อมตั้งชื่อให้กับตะเคียนคู่สองต้นนี้
ที่มีอายุกว่าห้าร้อยปีนะเขาเชื่อแบบนั้น
ต้นแรกยาวสิบหกเมตรใช่ไหม ค่ะ
นั่งคำนวณปั๊บเป็นไงชื่อว่าว่าแม่ย่าสายสังวาน
ส่วนต้นที่สองยาวสักเจ็ดเมตร
ชื่อว่าพ่อปู่สายสังวาน

เป็นพ่อกับแม่อะจากนั้นคนทำพิธีก็จุดเทียนเพื่อทำน้ำมนต์โดยมีเสียง ติ๊ง ติ๊ง

เสียงน้ำมนต์นี่แหละครับ หยด ติ๋งติ๋งหยดติ๋งติ๋งลงไป อ๋อหยด

กลุ่มนั่นกลุ่มนี่กลุ่มเห็งกลุ่มอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย

บางคนก็เอางี้แล้วกันไหนก็มาแล้ว